เรื่องของตู้ปันสุกเอาจริงตอนนี้นี่หลายพื้นที่
เราก็เห็นว่ามีคนมีน้ำใจมาตั้งตู้ขึ้นเยอะเลย
คือเดินหน้าต่อ ใช่ค่ะบอกแล้วว่าอย่าท้อ
ถึงแม้ว่าจะมีภาพที่ไม่น่ารักน่ารักออกมาในการที่เป็นข่าวต่างๆก็ตาม
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่อุบลบ้าง
อุบลเนี่ยนะคะทางพ่อเมืองเขาก็คิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
จะมีวิธีการไหนบ้างที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับของจากตู้ปันสุข
แล้วพอมันเห็นภาพการยื้อแย่งสิ่งของกัน
ทีนี้พ่อเมืองก็ต้องมานั่งคิดค่ะว่าจะทำยังไงดี

ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ระเวนไปตามจุดที่มีการตั้งตู้ปันสุก
ก่อนหน้านี้เราจะเห็นภาพสื่อก็นำเสนอว่ามีคนเข้ามายื้อแย่งสิ่งของ
ผู้ใจบุญเอามาใส่ในตู้แล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์
มีคนถามว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับตู้ปันสุกในเมืองไทย
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าตอนนี้มีคนใจบุญ
มีส่วนราชการพยายามกระจายตู้ปันสุกไปจุดต่าง
ให้ทั่วเขตเทศบาลนครอุบลรัชธานี
เพราะว่าจากเดิมที่อุบลเนี่ยเขามีอยู่ไม่เยอะค่ะคุณผู้ชมประมาณ เจ็ดถึงแปด ตู้
แต่ว่าตอนนี้มีมากกว่า ยี่สิบ จุดแล้ว
อย่างน้อยมันเป็นการกระจายความช่วยเหลือไปให้ทั่วถึง
ภาพของการยื้อแย่งกันมันอาจจะเห็นได้น้อยลง
แล้วตู้ปันสุกแบบนี้ค่ะในอำเภอต่างของที่อุบล
คนในอำเภอเขาก็มาตั้งตู้ปันสุกกันเองในเขตชุมชน

สำหรับคนที่มาหยิบของเกินความจำเป็น
บางคนจะเอาไปกักตุลบางคนอาจจะไปขายต่อ
ก็แน่นอนค่ะจะถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
เบื้องต้นก็จะใช้มาตรการทางสังคมลงโทษ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่จำยังไม่เข็ดหลาบเลยนะ
จะใช้มาตรการทางกฎหมายมาดำเนินการ
เพราะว่ามีการนำสิ่งของที่เป็นของสาธารณะไปจำหน่ายโดยมิชอบ
แล้วก็จะยึดเอาสิ่งของกลับคืนทั้งหมด

ใครที่คิดจะเอาเปรียบคนอื่น
หยิบไปเยอะจะเอาไปขายต่อเนี่ย

ส่วนบรรยากาศที่ร้อยเอ็ดกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
นางนภาพรพวงช้อยอายุหกสิบสองปี

เอาตู้ปันสุกตู้ปันบุญมาตั้งไว้หน้าบ้าน
ให้คนเดือดร้อนได้มาหยิบของไปกิน

ก็เอามาใส่เอามาเติมในตู้ได้

คือเขียนไว้เลยว่ามาหยิบได้คนละสามชิ้น
จะได้แบ่งปันให้กับคนทีหลังที่เขามาบ้าง
ชาวบ้านในชุมชนริมคลองคูเมือง
ชาวบ้านจากตำบลรอบเมืองก็มาเอาข้าวสารอาหารแห้งไปกินกัน

คือคนอ่านป้ายแล้วก็เข้าใจก็หยิบของแต่พอดี
บางคนหยิบไม่ถึงสามชิ้นก็มีเหมือนกันหยิบไปชิ้นเดียว
ซึ่งทางด้านคนที่เขามาตั้งตู้เนี่ยนะคะคุณนภาพรเขาก็บอกว่า
จะทำแบบนี้ต่อไปถือว่าเป็นการได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ